สี่กุมภา ว่าไงดีอะ
ทำไงดี อ้าวทำยังไงอะ

ให้มันชุ่มชื่นหัวใจเพราะว่าที่บึงกาลฮะ
เขาเอาใจคู่รักสายมูไปจดทะเบียนกันที่
กันที่ หินสามวาน

เป็นการจดทะเบียนลอยฟ้า แบบสูงที่สุดที่เคยเห็น
อารมณ์ประมาณนั้น ก็บอลลูนแล้วอะ

คุณผู้ชมฮะตรงนี้คือป่านันทนาการหินสามวาน
บ้านโนนสายทองหมู่ที่สามตำบลโคกล่องอำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาล

นายกเหล่ากาชาติจังหวัดบึงกาล
แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการต่าง
ไปลงพื้นที่กันก่อนเพราะมันยังไม่สิบสี่กุมภา
แต่ลงพื้นที่เพื่อไปโปรโมท

เป็นสถานที่จดทะเบียนสมรสให้กับคู่รักบ่าวสาว
เขาเลือกตรงนี้เลยนะเพื่อที่จะจัดกิจกรรม

เพราะหินสามวานเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นว่า
แม้จะผ่านร้อนผ่านหนาวโดนแดดโดนฝนโดนลมมาเป็นระยะเวลานาน
ก็ยังยืนหยัดเคียงคู่กันชั่วกาลนาน

รักกันยาวนานอดทนราวกับหินสามหวาน

เรียกได้ว่าอยู่เคียงข้างกันตราบนิดนิรันดิ์
เช่นหินสามวานพ่อแม่ลูก

เขามีการจัดกิจกรรมส่งเสริมท่องเที่ยวด้วยนะ

วาเลนไทน์นี้บ่เหงา
ไปเบิ่งเขาจดทะเบียนสมรสกัน

อ๋อเป็นวิ่งเป็นคู่ก็ได้

ยังไม่มีคู่คุณไปดูเขาจดทะเบียนก็ได้

วิ่งไปคนเดียวแบบเลขขี้
ก็พูดให้มันชัดเราก็เข้าใจผิด

ที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบึงกาล

ตามนี้ยังไงบรรยากาศเดี๋ยวตลอดข่าวจะมีมาให้ดูด้วย

เกาะดอนโพอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาล

เขาจัดให้คู่รักเนี่ยนะ
ได้ล่องเรือไปจดทะเบียนสมรส

ใช่ครับให้ปู่เป็นพยานความรักคราวนี้

นะอย่างนี้เลยนะคอนเซ็ปต์ก็คือพญานรักนาคาล่องวิวามหานาทีกราบไหว้ตามวิถีบารมี
ปู่อือลือ คอนเซ็ปต์เขาดี แล้วคู่รักสายมูมาดิเรื่องของพญานงพญานาคน่ะ ดี

ศรัทธาในเรื่องนี้เกี่ยวกับพญานาคเนี่ยเยอะมากนะตรงนี้ก็อีกหนึ่งจุดที่บึงกา
เพราะฉะนั้นคู่รักคู่ไหนสนใจอยากจะไปล่องเรือและไปจดทะเบียนสมรสด้วยที่
ตรงนี้นะติดต่อนะนี่ก็คืออีกที่อีกอีกจุดหนึ่งนะ ลงทะเบียนได้ที่ จ้ะ
สำนักงานลงทะเบียน ที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬตั้ง